ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์คุณกัญชัยค่ะตอนนี้นะคะแยกอโศกเนี่ย
ถ้าเราดูภาพล่าสุดกันตอนนี้เลยนะคะจะเห็นว่า พื้นที่ถนนอโศกบนตรี
ที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรบุรีนะคะตอนนี้เนี่ยการจราจรไม่สามารถที่จะสัญจรได้ตามปกติแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าได้มีการใช้พื้นผิวการจราจรทั้งขาเข้าขาออกค่ะใช้เป็นเวทีในการปราศัยขับไล่พลเอกประยุทธ์ในวันนี้ค่ะ
ซึ่งทางแก่นำนะคะคุณนัทธวุฒิสายเกลือคุณสมบัติบุญงามอนงก็บอกกับผู้สื่อข่าว
ตั้งแต่ก่อนการประสัยจะเริ่มขึ้นนะคะว่านับจากวันนี้ไปค่ะแยกอโศกจะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้วค่ะ
จะมีการจัดเวทีปราศัยชุมนุมในรูปแบบของแฟลตม็อบทุกวันค่ะจะขับไล่พลเอกประยุทธ์จนกว่าจะลาออกค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะมีภาคีเครือข่ายหลายเครือข่ายเลยค่ะมาร่วมผนึกกำลังกัน
เพื่อที่จะแสดงพลังขับไล่พลเอกประยุทธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
กลุ่มรามคำแหงรักประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็กลุ่มไทยไม่ทนก็มาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะ
วันนี้เนี่ยก็มีแกนนำของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
อย่างครูใหญ่อัธพลบัวชุมก็มาร่วมใน เวทีประสัยในครั้งนี้ด้วยนะคะ
รวมถึงมีนายธนัดธนกิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัดค่ะที่มาปรากฏตัวในพื้นที่ชุมนุม
ตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกานะคะแล้วก็มีการประกาศชัดเจนเลยนะคะว่า
จุดยืนที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์นั้นยังคงมีต่อไปค่ะ
ประกาศขับเคลื่อนไปพร้อมกับทุกกลุ่มภาคีเครือข่ายที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์ค่ะ
ซึ่งการประชุมสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
แม้ว่าจะมีการอภิปรายขับเคลื่อนคู่ไปด้วยนะคะ
แต่การแสดงพลังเสียงของประชาชนในพื้นผิวถนน
ที่มาแสดงพลังในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า
คุณสิริวัลฮะ
ใช่ค่ะก็คุณนัทธวุฒิแล้วก็คุณสมบัติบุญงามอนง
ก็ประกาศชัดเจนเลยนะคะคุณมดดำค่ะว่า
ทุกวันเลยนะคะที่อโศกก็จะแสดงสัญลักษณ์ให้เหมือนกับแยกดินแดง
ที่มีการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สค่ะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางกลุ่มเนี่ยก็จะหลีกทางให้กับกลุ่ม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะที่จะมีการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้
ที่แยกลาประสงค์ทางกลุ่มของคุณนัทธวุฒิเนี่ยก็จะไม่มีการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้มีหลายกลุ่มพอสมควรที่จะมีการนัดชุมนุมพรุ่งนี้
ก็จะไม่ได้อยู่ที่อโศกพรุ่งนี้จะไปอยู่ที่ราชประสงค์

การชุมนุมในวันนี้นะคะอ่ากรอบเวลาเนี่ย
ที่มีการขออนุญาตไว้นะคะก็คือเวลาสิบหกนาฬิกานะคะ
จะสิ้นสุดในเวลายี่สิบนาฬิกาค่ะฉะนั้นนะคะหากประชาชนท่านไหนที่ติดตาม
ชมข่าวใส่ไข่แล้วก็ไทยรัฐทีวีอยู่ณขณะนี้นะคะถ้าไม่จำเป็นเนี่ย
จะเดินทางมาในเส้นอโศกตรงนี้ค่ะก็สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางได้นะคะ
เนื่องจากว่าถนนอโศกถนนรัชดาที่จะมุ่งหน้าคลองเตยเนี่ยค่ะ
ก็มีการปิดการจราจรนะคะแยกอโศกทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะนำรถยนต์ขับผ่านตรงนี้ได้ค่ะ
คุณมดดำคุณรถเมย์คุณกัญชัยค่ะ แน่นอนฮะ
อันนี้คือบรรยากาศสดเดี๋ยวถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวคุณสิริวัลคงจะตัดภาพเข้ามาเลยทันทีนะฮะคุณสิริวัลฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสิริวัลนะ ขอบคุณค่ะ
สิริวัลดูเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อย เพราะว่าเราพูดเนาะ
ไม่เดี๋ยวสองทุ่มเข้าทางหลังตึกได้นะครับ
ซึ่งจริงแล้วอย่างที่บอกขอไล่เลี่ยงกันสักนิดนึง
ว่าวันนี้การชุมนุมเนี่ยมีการนัดหมายกันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา

จากนั้นการชุมนุมเนี่ยก็จะมีไปถึงเวลาสองทุ่ม
ซึ่งวันนี้เขามีกำหนดชัดเจน
แล้วก็จะแยกย้ายกลับส่วนต่างจังหวัดครับ
วันนี้นายสมบัติเนี่ยเคยปราศัยในการชุมนุมครั้งก่อนว่า
ให้แต่ละจังหวัดนะฮะประกาศพื้นที่การชุมนุมได้เลย
คือหลังจากนี้ปุ๊บการชุมนุมคงจะไม่ใช่มีแต่ในกรุงเทพมหานครแล้ว
ในแต่ละจังหวัดให้ประกาศพื้นที่การชุมนุมได้เลย
อย่างไรก็ตามครับวันนี้คาร์มอบ
แก่นำคาร์มอบเนี่ยเขาได้ประกาศว่าการชุมนุมจะมีไปเรื่อย
จนถึงวันที่สี่กันยายน
เนื่องจากเขามีการประชุมสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
จะยกมือให้รัฐมนตรีให้นายกเนี่ย
ก็คือคืนวันเสาร์ถูกต้องไหมครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ซึ่งวันนี้จริงแล้วข่าวเกี่ยวกับนายกค่อนข้างจะรุนแรงเหลือเกิน
แรงเหลือเกินมีข่าวว่าโอ้โหตอนนี้มีการปลด
รัฐมนตรีช่วยบางคนแล้วด้วยซ้ำไป นะครับ
เขาก็บอกว่าเอาละไอ้คาร์มอบเนี่ย

จนกว่าจะมียกมือ

โหวตว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย
นะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาการชุมนุมเนี่ย
ก็จะมีการดูไปด้วยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ประกาศรวมพลังประชาชนเพื่อขับไล่นายกต่อไปครับ